ดูเรื่องนี้กันดีกว่าฮะเป็นอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข

คุณลุงวัยแปดสิบครับมาออกลีลาโชว์สเต็ปในการเต้นครับ
เป็นไง โอ้ โอ้โหลุง
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ดิฉันเห็นภาพคุณในอนาคตเหมือนกันเนาะ พูดเลย อ๋อ
แสดงว่าผมเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนแข็งแรง
ไม่ใช่เนี่ยเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้
ก็ให้กำลังใจ
ใช่คือดิฉันรู้สึกว่าคุณตาเขาแข็งแรง
ก็เลยอยากให้เพื่อนดิฉันแข็งแรงเหมือนคุณตาตอนวัยแปดสิบ

ถูกต้องอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงแล้วเห็นคุณตาท่านนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหมแปดสิบ

แปดสิบยังแข็งแรงขนาดนี้สุดยอดจริงเลยนะครับ
สี่สิบคุณยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
เอางี้คุณผู้ชมครับเป็นภาพความสนุกสนานนะครับภายในงานถนนคนเดินที่จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมากับโคราชนั่นแหละครับ

อันนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการส่งเสริมการค้าขายการท่องเที่ยวภายในอำเภอบัวใหญ่ครับภายในงานเนี่ยแน่นอนฮะมีของกงของกินของใช้มากมายให้ได้จำหน่ายแล้วก็ซื้อหากันไฮไลท์เด็ดคือการเต้นรำวงกับเหล่าบรรดาหางเครื่องที่จะมีกันในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นซึ่งในงานเนี่ยงานเนี่ย

โอ้โห รอบนี้ตาเหมาตาเหมา
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยบอกให้ใครรู้เลยจะบอกให้

ก็อย่าไปพูดขนาดนั้นแต่ผมมีใจที่แบบว่าอยากจะช่วยส่งเสริมอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะเรานะถ้าเต้นไม่ได้นะบางทีเราก็แค่ยื่นเงินก็พอแล้ว

คือให้กำลังใจ ใช่ให้เป็นกำลังใจเอาจริง ใช่

แล้วอย่างนี้งานแบบนี้หลายคนก็อุ๊ยแล้วเรื่องของโควิดอะไรยังไงล่ะ
เอานี่เขาก็มีมาตรการในการคัดกรองนะครับ
ทุกคนที่เขาร่วมงานเนี่ยก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
คุณตาแกไปเต้นเนี่ยยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเลย

ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เอางานแบบนี้มาให้ดู

ค่ะเห็นแล้วก็ยิ้มมีความสุขไปด้วยนะคะ